อ้าวส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเด็กหญิงวัยสิบสามปี
เสียชีวิตคากองเพลิงนะครับเมื่อคืนนี้บ้านที่อยู่เนี่ยไฟไหม้
ค่ะ นี่ฮะ สภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะครับ
คือบ้านหลังที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
สองชั้นนะครับ แต่ว่าเขาแบ่งเป็นที่เช่าอาศัยเป็นห้องเช่า
มีอยู่สิบห้องได้นะฮะหลังที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะครับ
อยู่ในซอยนราธิวาสรัชนครินหกนะครับหรือว่าซอยพิชัยหนึ่ง
ควบคุมเพลิงได้ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมง คือซอยมันแคบมากฮะ
ดับเพลิงเข้าไม่ถึงต้องลากสายเข้าไปอีกนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเป็นร้อยเมตรฮะกว่าจะลากสายเข้าไปถึง
เพราะว่าซอยแคบมากเดี๋ยวดูภาพตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ที่เขาถ่ายในซอยเนี่ยจะเห็นว่ามันแคบจริงต้องลากสายเข้าไป
สุดท้ายพอควบคุมเพลิงได้นะครับ นี่ฮะช่วงที่นี่ต้องลากสายแบบนี้นะฮะ
ไหม้อยู่ด้านในนะครับพอควบคุมเพลิงได้เนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งคนนะครับเป็นเด็กหญิงอายุสิบสามปี

ชั้นล่างของบ้านหลังนี้ นี่ฮะ เพราะว่าน้องเนี่ยหนีออกมาไม่ทัน
คาดว่าก็คงจะวิ่งหนีเข้าห้องน้ำก่อนนะเผื่อจะเอาน้ำราดเพื่อจะกันไฟอะไรพวกนี้
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยน้องเสียชีวิตในกองไฟนะครับถูกไฟคลอกนะครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าอาคารหลังนี้นะฮะเป็นลักษณะบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้สูงสองชั้นนะครับ
แบ่งเป็นห้องเช่าสิบกว่าห้องเนี่ยวอดทั้งหลังนะครับ
มีแต่เศษซากข้าวของเครื่องใช้ต่างรถจักรยานยนต์เครื่องซักผ้านะฮะ
แต่จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าทางเข้าไปยังจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันแคบจริงนะฮะ ก็เป็นอุปสรรคของการเข้าไประงับเหตุฉีดน้ำดับเพลิงนะครับ
นี่เห็นไหมฮะ เดินสองคนยังลำบากเลยนะครับนี่
ถ้าเดินคนเดียวนี่ยังพอไหว สองคนเบียดกันสวนกันนี่ไม่ได้เลย
เราได้คุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะที่ประสบเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้
อายุหกสิบเจ็ดแล้ว นี่ฮะ คุณป้าประจวบนะครับ
บอกว่าตอนเกิดเหตุตอนนั้นหลับอยู่นะกลางดึกเลย
ได้ยินเสียงคนตะโกนแบบเอะอะโวยวายตื่นขึ้นมาทีแรกนึกว่าคนตีกัน
พอตื่นขึ้นมาเอ้าไฟไหม้ไฟนี่มาถึงประตูหน้าห้องแล้ว
นะคุณป้าก็เช่าห้องอยู่เหมือนกัน คุณป้าบอกตอนนั้นแบบโอ้โหแบบ
สติมันแตกนะครับ คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก
คว้าทีวีในห้องได้เครื่องนึง กระโดดลงมาจากชั้นสองอย่างไม่คิดชีวิต
นี่ฮะ แล้วก่อนจะเกิดเหตุเพลิงไหม้มันไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเลย
นี่ถ้าเกิดไม่ตกใจตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเขาเอะอะโวยวายเนี่ยสงสัยตายคากองเพลิงเหมือนกัน
เนี่ยคาตัวมาเลยไม่นึกว่า เปิดประตูมาดูก็ไฟลุกขึ้นเลย
ก็พากัน หนี ครับคือตอนที่เรารู้สึกตัวตอนนั้นนี่
เพลิงมันไหม้ขนาดไหนเพลิงมันลุกเต็มที่แล้วค่ะ
ถึงแล้วถึงหัวมุม เออมันจะ เพราะว่าลมมันเข้ามาเปลวไฟเข้าไปในห้องแล้ว
ก็พากันหนีไม่ได้อะไรได้แต่เสื้อคาตัวมา ไม่เลยค่ะ ตอนนั้นคือหนีแบบไม่คิดชีวิต
เด็กหญิงที่เสียชีวิตคากองเพลิงนะครับอายุสิบสามปีชื่อน้องยาย่านะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ในจุดที่เป็นห้องน้ำนี่ฮะน้องยาย่านะ
วันนี้ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดอนนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คุณแม่กับคุณยายนี่ร้องไห้นะครับคืออยู่ด้วยกันอาศัยอยู่ที่เดียวกันหมดนะฮะ
นี่คุณยายนะครับ คุณยายละมัย ยายของน้องยาย่านะ
แล้วก็มีคุณแม่คุณแม่กุศมากอดกันร้องไห้
คือแม่บอกว่าอย่างนี้ฮะตอนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ แม่เนี่ยนอนอยู่อีกห้องนึง
ส่วนลูกสาวเนี่ยเขาจะอยู่อีกห้องนึงอยู่กับยาย แม่เนี่ยรู้สึกแบบมันร้อนแบบจนสะดุ้งตื่นอะ
ลุกขึ้นมาเอ้าไฟไหม้ไหม้ขึ้นมาจากด้านล่างเขาอยู่ห้องด้านบนกันนะฮะ
แม่ก็ออกมาจากห้องเรียกทุกคนบอกไฟไหม้ไฟไหม้ให้รีบหนีกัน
เรียกลูกสาวนะ ที่อยู่อีกห้องนึงให้หนี
ตอนนั้นน่ะแม่ คิดว่าลูกสาว จะหนีลงมากับยาย
ตัวยายเองก็วิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็มารอรับหลานอยู่ตรงบันได
แต่หลานก็ไม่ลงมาสักที
จากนั้นยายบอกได้ยินเสียงยาย่าหลานสาว
ตะโกนมาบอกหนูออกไปไม่ได้ ไฟมันปะทุขึ้นมาแล้ว
ยายบอกโอ้โหทั้งยายทั้งแม่ตอนนั้นสติแตก
ทำอะไรไม่ถูกแต่ไฟมันลุกโหมขึ้นไปเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยคาดว่าหลานสาวคงหนีไฟเข้าไปอยู่ในห้องน้ำ
แล้วไฟมันก็ไปถึงฮะถูกไฟคลอกเสียชีวิต
คุณยายบอกหลานสาวนี่คือดวงใจของยายเลยถ้าเกิดแลกได้เนี่ยอยากตายแทนหลานจริง
หลานกำลังเติบโตอายุเพิ่งสิบสามตอนนี้หัวใจมันแตกสลายไปแล้วทำใจไม่ได้
ยายบอกกับคุณบอมอภิวัตอย่างเดียวเลยบอกอยากจะตายแทนหลาน
แล้วมามารอหลานอยู่ข้างล่างลงบันไดมา ยายบอกว่ายาย่าวิ่งออกมาลูกวิ่งออกมายายรอรับอยู่ลูกรอรับอยู่ เขาบอกว่าหนูออกไปไม่ได้
เขาพูดคำนี้ยายเจ็บยายช่วยหลานไม่ได้
ทางภูมิในการเขตสาธรณ์นะครับเจ้าของพื้นที่
ท่านผอชาติชายกุลนำพลนะครับบอกว่าเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
มีผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด ยี่สิบแปด ครอบครัวนะครับ
มีคนบาดเจ็บไปห้าคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งคือน้องยาย่า
จุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นอาคารสองชั้นนะครับ
มีทั้งไม้ทั้งปูนซึ่งไม้ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
อุปสรรคก็คือเส้นทางเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ซอยมันแคบมากนี่นะฮะตอนนี้ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว
ให้กับผู้ประสบเหตุแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ที่ทราบข่าว
นำสิ่งของต่างมาบริจาคช่วยเหลือกันแล้ว
จากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะดูแลช่วยเหลือกันต่อไป
ว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนยังไงได้บ้าง
ทางผู้ว่ากอทมอาจารย์ชัดชาติก็กำชับมายังผอเขตสาธรณ์แล้ว
ค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ